ตำรวจสนราชบุรณะค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กคนนึงนะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่ห้าขวบเองค่ะถูกทำร้ายร่างกาย
ร่างกายบอบช้ำเต็มไปหมดบาดแผลเต็มตัวเลยนะคะ
ดวงตาเนี่ยบวมปูดทั้งสองข้าง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบหนูน้อยคนนี้ค่ะ

คนที่อยู่ในอาคารเดียวกันเนี่ยก็พยายามที่จะปลอบเด็กนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะถามน้องค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวลองฟังคำตอบดูค่ะว่าน้องจะตอบว่ายังไง ใครเป็นคนนำหนูลูก หนูพูดได้ไหม พูดได้ไหม

แล้วเด็กก็ตอบด้วยความไร้เดียงสาว่าโดนแม่ตี

นี่นะคะ คือคนที่อยู่ในอาคารเดียวกันเนี่ยค่ะในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด นะ
ก็พยายามช่วยกันปลอบหนูน้อยคนนี้นะคะ
นำขนมนำน้ำมาให้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแผลนะ
ตามตัวเนี่ยที่หลังเนี่ย แผลเต็มตัวนะคะ
โอ้โหแผลเต็มตัวจริง
ก็ต้องนำตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
นำตัวไปที่โรงพยาบาลเจริญกรุงค่ะ
แม่ของเด็กค่ะอายุยี่สิบแปดเป็นชาวเมียนมา
หลังก่อเหตุทำร้ายน้องดาเนี่ยนะคะ
ก็อุ้มน้องฟ้าลูกสาวคนเล็กอายุหกเดือนหนีไป
พ่อก็เป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบสี่ปี
คือก่อนหน้านี้ทำงานที่โรงงานสกรีนเสื้อแถวประชาอุทิศ
ก็พาภรรยากับลูกสาวสองคนจากเมียนมามาอยู่ด้วยกันเมื่อสองปีก่อน
ภรรยาก็เลี้ยงลูกทั้งสองคนสามีก็ทำงาน
วันก่อนโรงงานลดจำนวนพนักงานพิษเศรษฐกิจเลยตกงานค่ะ
ภรรยาเครียดหนักเลยทีนี้เริ่มทำร้ายลูก
ตอนแรกก็ตีเล็กน้อยสามีบอกว่าผมก็ห้ามนะ
แต่วันนี้กลับจากละหมาดที่สุเหล่ามาถึงห้องพัก
โอ้โหเห็นสภาพลูกสาวคนโตหนักเลยนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะมองหาภรรยากับลูกสาวคนเล็ก
ปรากฏว่าไม่อยู่แล้วทั้งคู่ภรรยาพาลูกสาวคนเล็กหนีไป
ตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนสามีบอก
ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าไปอยู่ที่ไหนกัน
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับคนดูแลตึกนี้ค่ะ
นางสาวธนิดาอายุห้าสิบเก้าปี
บอกว่าครอบครัวชาวเมียนมาครอบครัวนี้นะคะ

เดือนก่อนเริ่มสังเกตเห็นว่าน้องดา
มีรอยเขียวช้ำที่ตาและที่แขน
ก็ถามนะคะว่าหนูไปโดนอะไรมาลูก

แม่เด็กบอกว่าเด็กวิ่งหกล้ม
ตัวคนดูแลตึกก็บอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
เพื่อนข้างห้องหลายคนมาบอกว่าเอ๊ะมันแปลกนะ
น้องดาเนี่ยตัวเขียวช้ำไปหมด

เพื่อนข้างห้องบอกว่าน่าจะโดนแม่แบบเอาไม้ตี
เอาสายไฟฟาดนะคะ
นางสาวธนิดาคนดูแลตึกบอกว่าก็เลยเริ่มเริ่มสังเกตมากขึ้น
นี่นะคะมีคนบอกว่าแม่เนี่ยเอาสายไฟฟาดเอาไม้กวาดตี
เอาไม้แบบพับผ้าตีเอากำปั้นทุบน้อง
เขาก็เลยสังเกตสังเกตว่าเอ๊ะน้องดาโดนทำร้าย

น้องดาเนี่ยอายุแค่ห้าขวบนะคุณผู้ชม
ทำงานบ้านทุกอย่างนะคะ
ซักผ้าได้พับผ้า

เด็กห้าขวบมานั่งซักผ้าพับผ้าเลี้ยงน้องหกเดือนอะ

ว่าทำไมแม่ถึงตีลูกได้แบบนี้

เพราะว่าช่วงหลังพ่อเด็กตกงานขาดรายได้

หลายวันก่อนนะคะ น้องดาทำจักรเย็บผ้าของแม่พัง
ซ่อมห้าร้อยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแม่ทำอะไรน้องดาบ้าง
แม่เนี่ยทั้งทุบทั้งตีคือโกรธหนักมากอะค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคนดูแล
ตึกนี้เล่าให้ฟังนะคะ เกือบเกือบเดือน
เราขึ้นไปฝากแกวิ่งมาหาเราขอบตาแถบทางนี้เขียว
เขาถามว่าไอ้ดาไปทำอะไรมาแม่เขาบอกว่าล้ม
เราแม่บอกล้มมันดื้อมันสนเราบอกโอ้ยมันจะสนได้ไง
มันไม่เคยเห็นออกมาวิ่งเรียราชเลยจนมาเมื่อวานเห็นข้างหลัง
เพราะว่าเราเห็นเด็กมันช็อกเราก็เลยแบบลงมา
แล้วนายคุณหนึ่งหกหกเก้าบอกคุณป้าคุณป้า
เป็น เหมือนกับสายไฟกับไอ้ไอ้ไม้ที่เขารับพับผ้าใส่
ไม้เล็กอะค่ะ ที่พับเสื้อแพ็คกิ้งอะ
มันมันลอยแบบอย่างนั้นอย่างนั้นเลย ไม่ใช่เพิ่งจะโดนใหม่ใหม่ค่ะ
เพราะตลาดแต่ละรอยเนี่ยมันมันสะสมนี่เราไม่รู้ไงว่า
คือพ่อเขารู้ทำไมพ่อถึงไม่ไม่ไม่ไม่ห้าม นี่นะคะคนดูแลตึกก็ถามว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพ่อเด็กถึงไม่ห้าม น้องสาวของพ่อเด็กอะนะคะ
ก็บอกว่าเธอก็เคยเลี้ยงน้องดานะ น้องดาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมาก
แต่ก็ด้วยความเป็นเด็กก็มีบ้างซุกซนตามภาษาเด็กแต่ไม่ถึงขั้นต้องตีเลย
ไม่เคยต้องตีน้องเลย ก็ถ้าน้องทำอะไรไม่ได้อย่างใจเนี่ย
กลายเป็นว่าถูกแม่ตีตลอดหนักสุดเนี่ยนะ
เอาไม้กวาดฟาดหลัง เอามือทุบหน้าตีหน้าเด็กอะค่ะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ
ตอนที่น้องดาถูกแม่ตีถูกทำร้ายเนี่ยนะคะไม่มีใครได้ยินเสียง
ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือเด็กเลยเหรอน้องสาวของพ่อเด็กบอกว่า
ก็ทุกครั้งที่แม่ทำร้ายลูกอะนะ แม่บังคับลูกเลยว่าห้ามร้องนะ
อย่าร้องนะ อย่าส่งเสียงดังนะ นี่ค่ะเด็กก็ไม่กล้าร้อง
กลัวว่าจะยิ่งโดนทำร้าย เธอบอกว่าพี่ชายเธอที่เป็นพ่อเด็ก
พยายามห้ามแล้วนะคะพยายามห้ามผู้เป็นแม่แล้วนะคะ
แต่กลายเป็นว่าก็ถูกด่ากลายเป็นว่าทะเลาะกันนะคะ
อย่าร้องอยู่เฉยอยู่เฉยอย่างนี้แหละ จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเข้าใจร้องไง มันเข้าใจร้อง

เครียดมากเลยพี่ชายอะแค่พี่ชายเอาก็แค่ไม่เอาเมียอะไรเอาแค่ตอนเรื่อยๆไง
ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวผู้เป็นพ่อมาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าแม่ก็พาลูกคนเล็กหนีหายไปแล้ว
พ่อนั่งร้องไห้ตลอดคุณผู้ชม พ่อบอกว่าเป็นห่วงลูกสาวคนเล็กที่ชื่อว่าน้องฟ้า
อายุเพิ่งหกเดือนไม่รู้ว่าภรรยาจะเครียดจะทำร้ายลูกหรือว่าจะคิดฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็คุยด้วยนะคะนี่คือพ่อเด็กนะคะ ก็เปิดใจทั้งน้ำตา
บอกว่าก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเห็นว่าลูกโดนแม่ทุบตีโดนทำร้ายตลอด
สัปดาห์นึงก็สองสามครั้งอะโดนตลอด ก็โทษตัวเองนะที่เห็นแต่ก็ ไม่ได้ห้าม
ส่วนใหญ่ที่โดนแม่ตีโดนแม่ทำร้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าน้องดากินข้าวช้า
ทำอะไรช้าไม่ได้ดั่งใจโอ้โหพอไม่ได้ดั่งใจคือแม่เนี่ยทุบเลยตีเลย
เอาไม้บ้างเอาสายไฟบ้างหนักสุดที่เห็นพ่อเด็กพูดเองเลยนะ
หนักสุดที่เห็นคือเห็นแม่เนี่ยจับหัวลูกโขกกำแพงอะค่ะครับบีบคอลูกอะค่ะ
พ่อบอกว่าผมก็พยายามห้ามแต่กลายเป็นว่ากลายเป็นผมกับแม่เด็กทะเลาะกัน
รับว่าบางครั้งโกรธภรรยามากถึงขั้นอยากฆ่าภรรยาให้ตาย
อย่างครั้งนี้ไม่คิดเลยว่าภรรยาจะทำกับลูกได้ขนาดนี้
ยืนยันว่าจะไม่ให้อภัยถ้าตามตัวได้ถ้าได้ลูกคนเล็กคืนมาจะเลิกเลยนะคะ
พ่อบอกว่าจะเลิกกับเมียคนนี้เลยนะคะขอเลี้ยงลูกเองดีกว่า
จะขอ ลูกคนเล็กก่อนผมอย่าได้ครับผมไม่เอาผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละครับ จะเลิกครับ
ตอนที่เราเห็นสภาพลูกน้องดาเนี่ยคือใจเราเราเป็นพ่อเรารู้สึกยังไงบ้างพ่อ โกรธเมียด้วยสงสารลูกด้วย คือเมียเรา อืม คือ จะ

ผมเลี้ยงครับ
ฟ้ากลับมา แค่นั้นนะพ่อ

อยากได้ลูกสองเลี้ยงครับผม
เพราะว่าผมเรียนมาสองสามปีแล้วครับ

ขนาดบางทีลูกคนเล็กอะบอกว่าเขาโมโหเลย

เขาพูดอยู่นั่นแหละอยู่ในป่าเขาพูดบ่อยมากเลย
เพราะว่าลูกเพิ่งเขาดื้อไงนะครับ
ถ้าอนาคตลูกผมอะถ้าแกโตไปสองปีสามปีอะ
เขาจะไม่ตีไม่ตีใครจะใครจะพูดได้ใครจะ

ผมก็ไปทำงานอาจจะผมอยู่

เขาจะตีลูกอยู่นิสัยเนี่ยเป็นตลอดนั่นแหละครับ
คุณผู้ชมคะผู้มนุยการเขตทุ่งครุค่ะนายธนาชิต
ก็บอกว่าตอนนี้อาการของน้องดาพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
ยังต้องอยู่ในไอซียูอะคุณผู้ชม
แล้วแผลเนี่ยนะมีรอยถูกทุบตีนะคะ
เบ้าตากับที่หน้าค่ะ
คือเหมือนกับโดนเอามือทุบอะ

เนี่ยดูสิคะ เขียวช้ำไปหมดนะ
แล้วก็คาดว่าน้องดาเนี่ยนะคะถูกไม้แขวนเสื้อ
ถูกสายไฟแล้วก็น่าจะโดนไม้น่าจะสักขนาดประมาณสองนิ้วอะ
ฟาดไปที่หลัง และน่าตกใจมากค่ะ
มีรอยเตารีด มีรอยเตารีดทับที่เท้าเด็ก
อันนี้เป็นแผลเก่าแล้วนะแปลว่าน้องดาโดนทำร้ายมานานแล้วนะ
เตารีดอะนาบไว้ที่เท้าเด็ก คือตอนนี้นะคะ
สิ่งที่ต้องรอตรวจสอบก็คือสมองดวงตาอวัยวะภายในว่าบอบช้ำขนาดไหน
ประเมินเลยค่ะว่าพ่อแม่เนี่ย
เลี้ยงดูน้องดาได้ต่อไหมถ้าไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพมส่งให้สถานสงเคราะห์เด็กเลี้ยงดูต่อคือแม่ถ้าทำร้ายขนาดนี้ไม่น่าจะได้แล้ว
เหลือว่าพ่อจะยังไง ทางผู้กำกับสนราชบุรณะบอกว่า
ฝ่ายสืบสวนรู้แล้วค่ะว่าแม่เด็กมีพี่สาวอยู่ชุมพร
ไปซื้อตั๋วรถทัวร์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสายใต้ใหม่อะค่ะตอนเก้าโมงเช้านี่ค่ะ ประสานเจ้าหน้าที่ไปตามเลย จนเจอตัวนะคะ จุดพัก
รถ ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิรีขันธ์ นี่ค่ะ เจอตัวแล้ว
ทีนี้พ่อเด็กบอกว่ารักลูกมากพ่อเด็กบอกว่า
ขอดูแลลูกทั้งสองคนเองส่วนภรรยาไม่เอาแล้ว
จะไปมีชีวิตใหม่จะไปไหนจะเอาอะไรจะข้าวของจะขนอะไรเอาไปเลย
ตัดขาดแล้วไม่เอาแล้วภรรยาคนนี้ขอเลี้ยงลูกสองคนเอง

ไม่เอาแล้วพอแล้วเอาแค่ลูกผมสองคนผมผมเอาไปเลี้ยงครับ
คือหลังจากนี้เลยใช่ไหม คือเราจะเลี้ยงแต่ลูกเรา ใช่ครับ
ส่วนเขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาเลยใช่ไหม เอาเขาจะเอาผัวใหม่ครับผม
ยอมรับครับได้เลยครับอยู่ที่ห้องอะ
มีเสื้อผ้าเอาไปหมดเลยครับ จะให้ของเครื่องจักรเครื่องเย็บผ้าเครื่องจักรเอาไปเลยครับ
เขาจะเย็บผ้าเป็น ทีนี้ทีนี้ ซื้อซื้อไว้ไม่ไม่กี่วันครับ อืมทีนี้ถาม
ถามว่าถ้าลูกคนหนึ่งที่เราอยู่กับแม่เขาตอนเนี้ยถ้าเรามีโอกาสได้ออกโอบกอดจะกอดไหมเนี่ย กอดลูกไหมลูกที่อยู่กับเขาตอนนี้ ลูกผมอะ
ผมเมื่อกี้ผมเข้าไปอะอย่าไปไปอุ้มลูกผมนะอย่าอุ้มลงอยู่ในใจลูกของผมเห็นไม่ได้
น้ำตาไหลผมอยากอุ้มนั่นแหละ ก็ตามเจอแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับที่โคราชครับ ใช่ค่ะ